คุณผู้ชมไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลเมื่อสัปดาห์ก่อนพี่ตูนไป
แต่วันนี้ก็สดชื่นเพราะว่าน้องมาริยาไป

แล้วก็นักข่าวก็ถ่ายรูปเซลฟี่กันใหญ่เลย
คือน้องมารยาไปพบท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
ก่อนจะเข้าพบท่านนายกรัฐมนตรีก็คุยกับพี่นักข่าว
ก็บอกกับนักข่าวด้วยนะว่ามีอะไรจะฝากมาริยาไปคุยกับนายกไหมคะ

มาริยาบอกว่าอยากฝากเรื่องของปัญหาเด็กวัยรุ่นท้องวัยสาย
คุณแม่ที่ยังตั้งคันตอนไม่พร้อมเนี่ยค่ะ
เป็นประเด็นที่คุณมาริยาก็ฝากท่านนายกรัฐมนตรี

ท่านนายกรัฐมนตรีก็ชมน้องมาริยานะคะว่าเก่งภาษาอังกฤษ
อยากจะให้มาช่วยงานประชาสัมพันธ์ด้านการท่องเที่ยวนะคะ
นี่ค่ะน้องมาริยาภูเลิศลาบค่ะ
น้องตื่นเต้นนะก่อนที่จะไปพบท่านนายกนะคะ
น้องพูดบอกว่าเนี่ยพยายามหายใจลึก

พบกันอาจจะเวลาไม่นานมากนักนะคะ
แต่ก็บรรยากาศน่ารักค่ะชื่นมื้นก็ยิ้มแย้มกันตลอดเวลา
ก็ท่านนายกชมมาริยาว่าเก่งภาษาอังกฤษค่ะ

หรือว่าการประชาสัมพันธ์งานด้านการท่องเที่ยวให้กับประเทศ
แล้วก็ขอให้น้องมาริยาเป็นตัวอย่างที่ดี
เป็นต้นแบบของเอกลักษณ์ไทยด้วยนะคะ
ฟังเสียงท่านนายกฟังเสียงน้องมาริยาค่ะ
การที่เข้าประกวดและได้รางวัลหนึ่งในห้าถือว่าสุดยอด

นะจ๊ะแล้วก็ผมคิดว่าคนไทยทุกคนก็ดีใจไปกับเราแหละ

ก็ข้อสำคัญคือการรักษาความเป็นไทยไว้ให้นาน
ใช่ไหมแล้วก็ให้อยู่ในจิตใจของคนไทยนาน
มันก็จะต้องเป็นตัวอย่างที่ดี

เราต้องมั่นคงแล้วก็แน่วแน่
ในการที่เป็นคนดีในการที่จะมีครอบครัวที่ดี

ตื่นเต้นค่ะตอนแรกตื่นเต้น

เพราะนายกก็เป็นคนที่ตลกเหมือนกันแล้วก็เป็นตัวของตัวเองก็ชอบค่ะสนุกดี รู้สึกดี

มาวันนี้ เนี่ยค่ะ

ก่อนกลับเนี่ยค่ะท่านนายกรัฐมนตรีก็มอบกระเช้านะคะ
ท่านบอกว่าเนี่ยเป็นถั่วที่อร่อยที่สุดในโลก

เป็นของดีจากจังหวัดร้อยเอ็ดถั่วป่านทอง
ฉันยังไม่เคยลองเดี๋ยวต้องไปหาซื้อตลาดคลองประดุงกรุงเกษม

แต่ว่า อันที่อร่อยที่สุดในโลกเนี่ยท่านนายกเขามอบให้น้องมาริยาไปแล้ว

กระเป๋ากระจูดสารค่ะเป็นสินค้าโอท็อปนะคะ
ก็เป็นของที่ระลึกมอบให้น้องมาริยาค่ะครับ